คือคนไทยอย่างที่บอกอยู่คู่กับความเชื่อ
แล้วในความเชื่อหลายคนก็ฟังกันมาเยอะแล้ว
บางคนก็อาจจะเคยเห็นเรื่องของร่างทรง
ร่างทรงเนี่ยนะบางคนเขาว่ากันว่าเป็นตัวแทนที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณหรือสิ่งต่างที่เรามองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้
แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าร่างทรงจริงแล้วคืออะไร
ถ้าไม่รู้วันนี้ตลอดข่าวของเราจะพาไปทำความรู้จักกับร่างทรงค่ะ
ร่างทรงเมื่อได้ยินคำนี้คนทั่วไปคงจะนึกถึงคนที่มีอาการยืนหรือตัวสั่น
การรู้เห็นและสามารถทำนายอนาคต
หรือเปิดสำนักสงฆ์เพื่อให้คนได้เข้ามากราบไหว้บูชา จนกลายเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคน
ซึ่งในอดีตนั้นการทรงเจ้านั้นมีอยู่จริงแต่มีเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
โดยคนทรงเจ้าจะเป็นคนในชุมชนที่มีผู้นับถือ
เช่นผีฟ้าในภาคเหนือ ครูโนราในภาคใต้
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมในพื้นที่นั้นๆ ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
จนกลายเป็นการปลูกฝังไปพร้อมกับความเชื่อของคนไทยโบราณ
ซึ่งในสังคมไทยโบราณนั้น ได้มีการนับถือผีมาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติ พลังจากบรรพบุรุษ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ
ทำให้ความเชื่อเหล่านี้ อยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน
โดยเฉพาะความเชื่อในเรื่องของการสื่อสารระหว่างวิญญาณหรือเทพ
จะต้องกระทำโดยผ่านร่างทรง
ดังนั้นเราจึงมักจะเห็นบรรดาเหล่าร่างทรง จัดแต่งเครื่องแต่งกาย
ให้ละไม้คล้ายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆเพื่อที่จะอัญเชิญมาประทับร่าง
และช่วยเหลือขจัดปัญหาต่างๆของคนที่มาขอความช่วยเหลือให้หมดไป
นอกจากร่างทรงแล้วคนทั่วไปบางคนสามารถถูกวิญญาณเร่ร่อน
หรือองค์เจ้าแม่ต่างๆมาสิงร่างได้เช่นกัน
อย่างที่เราพบเห็นตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
วิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณสัตว์ที่ถูกฆ่า
หรือวิญญาณแม่ตะเคียน โดยเฉพาะวิญญาณของแม่ตะเคียนนั้น
ที่มักจะเข้ามาสิงผ่านร่าง โดยที่วิญญาณของเจ้าของร่างคนนั้น
ยังคงอยู่ในร่าง ทำให้ร่างของคนคนนั้นแสดงอาการผิดปกติ
เช่น ร่ายรำ ร้องไห้ ตัวสั่น หรือโมโห
และเมื่อสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านั้นจนพอใจ
วิญญาณที่มาสิงก็จะออกจากร่าง
จนเจ้าของร่างกลับมารู้สึกตัวตามปกติ
และจะไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้น
จนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
ต่างพากันตกอกตกใจ
และเชื่อว่าคนคนนั้นถูกวิญญาณแม่ตะเคียน
หรือวิญญาณเร่ร่อนเข้าสิงจริงๆ
แต่ในปัจจุบันที่ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป
การทรงเจ้าจึงปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้คนศรัทธาเชื่อถือหลายคนส่วนใหญ่
เลือกไปพึ่งพาขอความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปปรึกษาหมอดูหรือไปหาร่างทรงเพื่อหาทางออกนั่นเอง
นี่แหละค่ะเรื่องราวของร่างทรงความลี้ลับแห่งศรัทธา
แต่อย่างที่บอกไปว่าความเชื่อกับคนไทยอยู่คู่กันมาช้านานแล้ว
ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ